ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กชายอายุสี่ขวบคนหนึ่งนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาไปที่หอพักที่เด็กอยู่กับแม่
อยู่ที่นนทบุรีนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
อยู่ดีผู้ชายคนนี้ก็พาหนูน้อยคนนี้ไปเลย
แม่ต้องไปแจ้งความ นี่นะฮะ ค่ะ
จริงผู้ชายคนนี้นี่เขารู้จักกับแม่มาก่อนนะ
คุยกันทางเฟซบุ๊ก แต่พอเขาแบบมีพฤติกรรมชอบพูดจาแบบข่มขู่แม่ของเด็กเนี่ย ใช่
เขาก็เลยเลิกคบกันไปแล้วเนี่ยอยู่ดีเขากลับมา
วันนี้มานะฮะช่วงนั้นแม่ไม่อยู่แม่ของเด็กไม่อยู่
ก็มีคนเห็นแต่ว่าผู้ชายคนนี้เคยมาหาแม่ของเด็ก
ใช่ ก็เลยรู้จักเด็กเด็กก็คงจะรู้จักคุณหน้านะครับ
พยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าพอผู้ชายคนนี้มาก็เห็น
ก็คุยกับเด็ก สนิทสนมก็ดูสนิทสนมกันดี
ก็ยังถามอยู่ว่าจะพาเด็กไปไหนผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า
พาไปซื้อขนม แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หายไปเลยนะฮะ
ไม่กลับมานะครับ ทำให้แม่ต้องไปแจ้งความนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหอพักในพื้นที่บางแม่นางอำเภอบางใหญ่
จังหวัดนทบุรีนะครับนี่เป็นเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจสพบางใหญ่หลังได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ก็เห็นชัดฮะผู้ชายคนนี้ใบหน้ารูปร่างหน้าตานะครับ
ขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำมาจอดอยู่หน้าหอพักของแม่เด็ก
แล้วก็คุยกับเด็กห้านาทีพาเด็กขึ้นจักรยานยนต์ขี่หายไป
แม่ของเด็กนี่เป็นหญิงสาวอายุยี่สิบปีนะครับ
บอกว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว คนที่มาพาตัวลูกชายไป
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับชื่อว่าในวุฒิอายุยี่สิบ
แชทเคยคุยกับเธอทางเฟซบุ๊กได้สักหนึ่งเดือน
แล้วก็นัดเจอกันก็แรกก็ตกลงว่าเออจะลองคบหากัน
แต่หลังจากนั้นพบว่าในวุฒิมีลักษณะพฤติกรรมแบบชอบพูดจาข่มขู่
ใช้ความรุนแรงเธอก็เลยบล็อกทุกช่องทางไม่ติดต่อด้วย
ก็ห่างหายไปสามเดือน จนเมื่อวานนี้นี่แหละลูกหายไปนะฮะ
ไปขอดูกล้องวงจรปิดของทางหอพักเขาก็พบว่าในวุฒิขี่จักรยานยนต์มา
แล้วก็พาลูกไป ก็ตกใจมากแล้วก็โกรธแค้นด้วย
กลัวว่าลูกจะเป็นอะไรนะครับเย็นเมื่อวานนี้ครับ
หลังจากเกิดเหตุช่วง บ่ายนะครับท่านผู้ชมครับ
เย็นเมื่อวานนี้ ตำรวจก็สามารถตามตัวจนได้นะครับ
ทั้งสพพื้นที่ก็คือสพบางใหญ่แล้วก็สพบางบัวทองนะฮะ
ที่เป็นบ้านพักของนายสารวุฒิเชื้อผู้ดีอายุยี่สิบสามปี
จับเด็กไปแล้วพาไปอยู่ที่บ้านนี่ฮะ ก็ไปตามมากันได้นะครับ
นายสารวุฒิอ้างว่า เขารู้จักกับแม่ของเด็ก
นี่ฮะยังมาชุดเสื้อที่ใส่ขี่จักรยานยนต์ไปที่หอพักแล้วก็พาเด็กไป

แต่ว่าในช่วงนั้นตัวเองก็อาจจะใช้คำพูด
กริยาไม่เหมาะสมแม่ของเด็กก็เลยเลิกคุยด้วย
แล้วก็บล็อกทุกช่องทางการติดต่อ
ห้องพักที่เห็นเนี่ย ก็เคยไปอยู่สองครั้งแล้วก็รู้จักกับเด็กด้วย
วันนั้นก็คือตั้งใจกับตั้งใจว่าจะไปหาเด็ก คือจะไปหาแม่เด็กก่อนนะแล้วไม่เจอนะครับ
พอดีเห็นเด็กวิ่งเล่นอยู่ก็เลยคุยด้วยแล้วก็กะว่าจะรับไปเที่ยวที่บ้านจะซื้อของเล่นให้
ไม่ได้มีเจตนาจะเอาเด็กไปทำร้ายหรือว่าจะเอาไปล้างแค้นแม่ของเด็กอะไรเลย

ใช่นะกะว่าจะพาไปที่บ้านของเขาแล้วก็จะซื้อของเล่นให้ ค่ะ
ก็พอเด็กมาที่บ้านแล้วนายสารวุฒิคนนี้ครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาก็ยังบอกเด็กชวนเด็กว่าเออกลับบ้านเถอะ
แต่ว่าเด็กไม่ยอมกลับ ก็ปล่อยให้เล่นอยู่ที่บ้านเขาต่อตั้งใจว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะพาไปส่งที่หอพักเอาไปให้แม่
แต่ว่าตำรวจก็มาจับกลุ่มตัวซะก่อน
นี่ครับท่านผู้ชมครับแม่ของเด็กบอกว่าโอ้โหดีใจมากที่ตำรวจตามตัวลูกชายเจอ จะขอดำเนินคดีกับนายสราวุธให้ถึงที่สุดนะฮะ
เพื่อนข้างห้องที่เห็นตอนที่นายสารวุฒิมาพาเด็กไปก็อย่างที่บอกครับ
เด็กเขาวิ่งเล่นอยู่ที่หน้าหอพักตามปกติแล้วนายสารวุฒิขี่จักรยานยนต์มา
ซึ่งเพื่อนข้างห้องเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่านายคนนี้มาบ่อยไม่บ่อยประจำไม่ประจำอะไรยังไง
แต่เห็นก็คุยกับเด็กท่าทางก็ดูเหมือนกับสนิทกันดี
ก็มีการหยอกล้อกันกับเด็กชายวัยสี่ขวบแล้วก็พากันขึ้นรถจักรยานยนต์ไป
ซึ่งตอนนั้นเพื่อนข้างห้องก็ยังถามอยู่นะครับถามว่าจะไปไหนกัน
แต่สุดท้ายแล้วนะฮะ นายสลาวุฒิบอกว่าจะไปซื้อขนม แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายไป
มารู้อีกทีนึงก็คือนี่แหละครับ มีข่าวออกในทีวีว่าเด็กถูกลักพาตัว
ก็เห็นขับรถเข้ามา แล้วก็มาเล่นกับเด็ก แล้วก็พาเด็กไปข้างนอก
ก็ยังถามว่าไปไหนเขาบอกไปซื้อขนม
คือปกติเด็กก็วิ่งเล่นตรงนี้ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหม

ครับแล้วตอนที่เขาขับรถเข้ามาเนี่ยเราเราเห็นไหมผู้ชายคนนั้น

แล้วคนมีลักษณะท่าทางยังไงบ้าง ก็ธรรมดา
สนิทเพราะว่าหัวเราะเล่นกันไปแย่กันไป

ใช่ก็เล่นกันมันอะไรกัน
ก็ยังตะโกนถามก็ถึงบอกไปซื้อนม
ตำรวจสวพบังใหญ่แจ้งข้ออาหารในสลาวุฒิคือพรากผู้เยาไปเสียจากปีดาบานดาโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับโทษจำคุก๓๑๐ปีนะฮะก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายคุณจะบอกว่าคุณรู้จักคุณพาเด็กไปด้วยความหวังดีพาไปซื้อขนมซื้อของเล่นให้กะว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เอามาคืนพอจะพามาคืนเด็กไม่ยอมมาก
พี่น้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรกับเขา
เด็กเขาไม่รู้เรื่องหรอกว่าเขาจะไปด้วยความเต็มใจไม่เต็มใจเกิดอะไรยังไงขึ้น
จริงคือไม่มีสิทธิ์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้าเกิดว่าตั้งใจมาเพื่อเจอแม่เด็กและไม่เจอแม่เด็กเนี่ย
จู่เอาลูกเขาไปโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวแม่จะบอกว่าไม่รู้จักก็ไม่ใช่เคยคบกันมาก่อนก็ต้องมีเบอร์ติดต่อนะคะ